คุณผู้ชมคะไปติดตามคดีที่เราติดตามกันมายาวนาน
หลายคนก็ยังคงรอลุ้นกันอยู่ว่าสุดท้ายแล้ว
หวยสามสิบล้านนี้จะเป็นของใครนะคะวันนี้เนี่ยสองฝ่ายจะขึ้นศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ไต่สวนสองเรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกคือเรื่องที่ครูปรีชาเนี่ย
ฟ้องแพ่งทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มของหมวดจรูน
กรณีเรื่องของละเมิดอำนาจศาลนะคะ
ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือคดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนด้วยตัวเองค่ะ
ไปติดตามรายงานกับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดมาจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเดินทางมาถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรีในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ
โดยทนายของแต่ละคนเองก็เตรียมความพร้อมทั้งพยาหลักฐาน
แล้วก็เตรียมการซักค้านมาอย่างเต็มที่
ในเบื้องต้นนั้นกรณีที่ครูปีชายื่นคำร้องกล่าวหาทนายสิทธา
ว่าอาจจะละเมิดอำนาจศาลหรือไม่นะครับ
เบื้องต้นศาลได้พิจารณาเพียงแค่ตักเตือนเท่านั้นครับ
โดยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเดินทางมาถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรีก่อนนะครับ
พร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรและก็ทีมงานทนายประชาชน
โดยมีลูกสาวของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลมาด้วยสองคนครับ
บอกว่าวันนี้มาสังเกตการณ์แทนร้อยตำรวจโทจรูลซึ่งไม่ได้เดินทางมาที่ศาลด้วย
โดยทนายสิทธาเปิดเผยนะครับว่าวันนี้มีสองเรื่องที่สารนัด
ก็คือเรื่องแรกกรณีที่ครูปีชายื่นคำร้องว่าทนายสิทธาละเมิดอำนาจศาลในคดีแพ่งที่จำหน่ายคดีชั่วคราวอยู่ในขณะนี้นะครับ
โดยกล่าวหาว่าทนายตั้มถ่ายภาพนิ่งไฟล์คลิปเสียงหลักฐานเกี่ยวกับคดีความนี้นะครับ
แล้วก็โพสต์ลงในหน้าเพจเฟซบุ๊คของตัวเอง
ทนายตั้มก็มั่นใจนะครับว่าไม่ได้เป็นการละเมิด
ส่วนอีกคดีก็คือที่ครูปีชาฟ้องคดีอาญาหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร

แต่คาดว่าศาลคงจะพิจารณาไม่แล้วเสร็จในวันเดียวครับ
ส่วนไอ้เรื่องที่ผมเคยโพสต์ภาพ
ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะครับที่เพจของผมมีการโพสต์ไปนะครับ

มันยังไม่มีความผิดเพราะผมไม่ได้เป็นเปิดเผยคลิป
ไม่ได้เอาคลิปในสำนวนเนี่ยนะครับเอามาเปิดให้ฟังมันเป็นแค่ภาพ
และอีกอย่างหนึ่งศาลยังไม่เคยวางข้อกำหนดนี้ไว้
ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องที่วันนี้เนี่ยเขามีการไต่สวนมูลฟ้อง
นะครับในคดีที่ทางครูปรีชาเนี่ยฟ้องหมวดจรูญนะครับในข้อหายักยอกทรัพย์สินหาย

แบบนี้นะครับเอามาเตรียมถามโดยเฉพาะเลย นะครับก็คิดว่าก็คงจะ ต้องเลื่อนไปอีก
นะครับ กำลังใจคุณลุงโอเคไหมครับตอนนี้?
เต็มเปี่ยมครับคุณลุงมีกำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับ
ขณะที่ครูปรีชาไคร่ครวนก็เดินทางมาพร้อมกับทนายความนะครับ
แต่ว่ายังไม่ขอพูดอะไรนะครับบอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากขึ้นศาลแล้วเนี่ย

ส่วนนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความบอกว่าวันนี้จะมีเพียงครูปีชาที่จะให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ
แล้วก็จะแถลงต่อสารว่า มีพยานอะไรบ้างที่จะนำสืบ
หากมีเวลาก็จะให้พยานคนอื่นที่พร้อมอยู่แล้วนะครับให้การด้วย
เช่นเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัดซึ่งเบื้องต้นบอกว่ามีพยานทั้งหมดประมาณยี่สิบปากที่จะแถลงต่อศาลนะครับ
ซึ่งในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยทางทางครูเองเนี่ยก็ได้มีการขอให้สารอายัดไว้แล้ว
ซึ่งสารท่านก็มีคำสั่งอายัดในส่วนของแพ่งนะครับ
ส่วนของคดีอาญาในวันนี้ก็คือว่าเป็นการกระทำความผิดในส่วนของอาญา
ซึ่งเราก็จะเอานำพยานหลักฐานมาให้สารพินาลงโทษนะฮะ ในส่วนของความผิดทางอาญา
ในวันนี้ก็คือมีคุณครูนะฮะคุณครูก็เป็นหลักนะครับว่า
ไม่ฮะเราประเมินอยู่ว่าศาลท่านจะให้สืบกี่ปาก

จริงๆแล้วเรามีทั้งหมด ยี่สิบ ปากนะครับ แต่ว่าในชั้นไต่สวนเนี่ยก็จะต้องขอ ขอต้องขอปรึกษากับท่านก่อนนะว่าว่าศาลท่านจะอนุญาตให้ได้กี่ปาก
ก็มั่นใจครับเรามั่นใจเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่มีอยู่
นอกจากพยานบุคคลแล้วพยานหลักฐานอย่างอื่นได้เตรียมมาไหมครับเป็นอะไรบ้างครับ
แน่นอนฮะเราก็ต้องเตรียมคือคือเราก็ต้องหาพยานหลักฐานทุกอย่างเพื่อให้สารรับฟังได้นะ

เดินทางมาที่ศาลแล้วด้วยเช่นกันนะครับก็สังเกตว่ามีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่หลายคนเดินทางมาให้กำลังใจพยานฝั่งครูปรีชาด้วย